สำหรับวันสุดท้ายที่สำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนทั่วไป
เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบอพิษ

เหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นนะคะสำหรับโอกาสสำคัญนี้นะคะ
แล้ววันนี้เองค่ะบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา
มีฝนโปรยปลายลงมาแต่ก็ไม่ทำให้ประสบกรณิกรชาวไทยย่อท้อ
ต่อความจริงใจของตัวเองที่จะเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ
นอกจากนี้ที่เกริ่นไปช่วงแรกก็คือผู้สื่อข่าวจากทางไทยรัฐทีวี
รอเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพตั้งแต่ช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมา
จนถึงเวลานี้ผ่านไปทั้งหมดเจ็ดชั่วโมงแล้ว
และล่าสุดตอนนี้คุณภาคภูมิถึงจุดคัดกรองแล้ว
ก็คือบริเวณด้านหน้าโรงแรมรัตนโกศิลป์
ติดตามบรรยากาศช่วงเช้านี้นะคะ จากคุณภาคภูมิและคุณกมลวรรณการีพัฒน์นะคะ
รายงานสดเข้ามาจากจุดคัดกรองโรงแรมรัตนโกสินทร์ค่ะ

วันนี้เป็นวันสุดท้ายค่ะที่ประชาชนจะได้มีโอกาสเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
ในหลวงรัชกาลที่เก้าผ่านมาแล้วประมาณกว่าเจ็ดชั่วโมงนะคะ
ที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีและคุณภาคภูมิพันธ์สถิตย์ผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวี
ได้มาเข้าคิวต่อแถวเพื่อรอกลับถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
โดยเราได้เริ่มเข้าคิวนะคะตั้งแต่ช่วงบริเวณวัดสระเกศราชวรมหาวิหารค่ะ
จนณปัจจุบันนี้ค่ะแถวได้เคลื่อนตัวมาอยู่ที่บริเวณโรงแรมรัตนโกสินทร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
บรรยากาศรอบๆดิฉันในเวลานี้นะคะแม้จะมีฝนโปรยปลายลงมาตั้งแต่ช่วงเวลาตีสี่ที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มจะหยุดตกแล้วนะคะแต่ประชาชนทุกคนรวมถึงคุณภาคภูมิค่ะ
ก็ไม่ได้ย่อท้อและล้มเลิกความตั้งใจที่จะต่อแถวเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
อยากให้คุณภาคภูมิค่ะช่วยเล่าบรรยากาศการต่อแถวตลอดค่ำคืนที่ผ่านมาจนถึงในเวลานี้ค่ะ
คุณภาคภูมิคะผ่านมาแล้วเกือบเจ็ดชั่วโมงค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ผมเดินทางมาตั้งแต่ ห้าทุ่มนะฮะที่มาถึงที่นี่นะครับก็ตอนที่มาถึงเนี่ยพบว่ามีประชาชนเยอะมากมากันต่อเนื่องทุกวันอยู่แล้วนะครับ
ผมก็เสร็จไทยรัฐนิวส์โชว์ตอนสี่ทุ่มครึ่งที่ไทยรัฐทีวีก็มาที่นี่เลยนะครับ
มาถึงเนี่ยตอนที่มาถึงแถวท้ายสุดจุดสุดท้ายของแถวที่มีการตั้งกันอยู่เพื่อจะเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพเนี่ย
อยู่ที่ซอยตรงด้านหลังของวัดสะเกดนะครับตรงนั้นนะครับ
แล้วก็ค่อยขยับมาเรื่อยจนมาถึงแยก ผ่านฟ้านะครับแล้วก็มาถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ
ซึ่งตอนที่จากห้าทุ่มตรงวัดสาเกตมาถึงแถวแถวหน้าถนนรัชดำเนินตรงแยกผ่านฟ้าเนี่ย
ใช้เวลาเกือบสามชั่วโมง พอมาถึงตรงแถวแถวนี้ก็จะเห็นประชาชนมากันอีกเยอะเลยนะครับ
คือมามากันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องมีการจัดแถวซึ่งตั้งแต่ที่มีการเปิดให้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพเนี่ย แถวแม้จะยาวขนาดไหนก็จะเป็นลักษณะของแถวเรียงกันไปแถวตรงนะครับแต่วันนี้เนี่ย ต้องจัดเป็นรูปซิกแซกลักษณะตัวงูเพราะว่าถ้าเป็นแถวตรงเนี่ยจะยาวมาก ก็เลยต้องคดเคี้ยว
เพื่อให้ให้ขบวนเนี่ยสั้นลงนะครับจนถึงขณะนี้ห้าทุ่มมาจนถึงตอนนี้หกโมงเช้าหกชั่วโมงยังไม่ถึงจุดคัดกรองนะฮะสำหรับผมแล้วก็ประชาชนท่านอื่นๆที่มาพร้อมๆกันนะครับ เราอยู่ที่โรงแรมรัตนโกสินทร์เดี๋ยวข้ามไปอีกนิดนึงจะถึงพระแม่ธรณีบีบมวยผมแล้วก็จะเข้าจุดคัดกรองที่บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง ซึ่งการมาในครั้งนี้ค่ะอยากจะทราบว่า

ในกรุงเทพนะฮะเป็นยังไงบ้างครับวันนี้ความรู้สึกที่เราได้มาในวันนี้
ก็ ภูมิใจค่ะ จะนานหน่อย ยังไม่ถึงไหนเลย แต่ก็

ก็ใกล้กับที่ผมมาผมก็มาถึงห้าทุ่มหน่อยนะฮะ
วันนี้วันสุดท้ายเราตั้งใจยังไงบ้าง

ก็จะเข้าไปให้ได้
ทำไมเราถึงวันนี้เรารู้
วันสุดท้ายก็น่าจะรู้ว่ามีคนเยอะแหละ

ก็เป็นโอกาสสุดท้ายแล้ว

ต้องรีบมา รู้สึกท้อหรือรู้สึกเหนื่อยอะไรไหม ไม่ค่ะ ไม่ท้อเลยค่ะ เพราะว่าพระองค์ท่าน ทำงานมามากกว่าเรา แค่นี้เองค่ะ นี่คือความรู้สึกของประชาชนที่มาอยู่ที่นี่นะครับ

แล้วก็เชื่อว่าทุกคนก็คงจะมีความรู้สึกไม่แตกต่างกันนะฮะ

ประชาชนเท่านั้นที่อยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนก็ทำงานอย่างเต็มที่เหมือนกันนะฮะ
คุณกมลวัน ใช่ค่ะ เชื่อเลยนะคะว่าณจุดนี้ค่ะ
คงจะประชาชนที่อยู่ที่แห่งนี้นะคะก็คงจะมีความรู้สึกที่แน่วแน่แล้วก็มีความมุ่งมั่นที่ไม่ต่างจากคุณภาคภูมิค่ะ
และสำหรับประชาชนนะคะที่ในวันนี้ค่ะจะเดินทางมาที่บริเวณพระบรมมหาราชวังค่ะ
แนะนำว่าให้เตรียมอุปกรณ์กันฝนนะคะไม่ว่าจะเป็นร่มแล้วก็เสื้อกันฝนค่ะ
โดยคาดว่าตลอดทั้งวันนี้อาจจะมีฝนตกลงมาอีกค่ะกมลวรรณการีพัฒน์รายงานสดจากโรงแรมรัตนโกสินทร์ค่ะ